ไปดูกันต่อที่จังหวัดระยองค่ะ
คุณผู้ชมคือมีเจ้าของบ่อตกป่าเขาได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์

ศพผู้ชายถูกแทงฆ่าหมกไปในบ่อน้ำ
น่าจะถูกฆ่าแล้วเอามาทิ้งนะฮะอันนี้จะเป็นคดีใหญ่อีกคดีหนึ่งที่ระยองเลยนะฮะ
ใช่ค่ะจุดเกิดเหตุตรงนี้คือกู้ภัยเจ้าหน้าที่ต้องเร่งไปตรวจสอบคูน้ำข้างบ่อตกปลา
บริเวณท้ายสวนยางพาราในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็พบศพซึ่งอยู่ห่างจากถนนสายหลักลึกเข้าไปสักประมาณสามกิโลเมตรค่ะ
ช่วงแบบตอนท้ายของสวนยางพาราเลยนะคะระยะทางค่อนข้างไกลสายตาคนน่ะนะคะ
ซึ่งศพของผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นศพผู้ชายที่คาดว่าน่าจะเป็นพนักงานที่ทำงานอยู่โรงงานไฟฟ้า
สวมชุดเครื่องแบบแบบชุดสีน้ำเงินน่ะนะคะมีร่องรอยถูกแทงที่บริเวณลำคอหลายแผล
เสียชีวิตมาแล้วหลายชั่วโมง
ทีนี้จากการตรวจสอบดูร่างกายของเขา
พบว่ามีเอกสารระบุว่าเป็นนายวรากรกันทัศรวัยสามสิบปี
ทำงานอยู่โรงผลิตไฟฟ้าแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะคะ
มีภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดลำปาง
แล้วก็เพื่อนเขานะฮะเพื่อนที่ทำงานอยู่โรงไฟฟ้าด้วยกัน
เพราะว่าบอกว่าคนตายคือนายวรากรเขาก็ทำงานดีเรียบร้อย

สงสัยว่าทำไมถึงถูกฆ่าและมาทิ้งศพไว้ตรงนี้

แล้วก็หมกคูน้ำอยู่แบบนี้นะคะ
ทีนี้จากการสอบถามนายเจริญโชคโปรแกรมค่ะ
เขาเป็นเจ้าของบ่อตกป่าแล้วก็เป็นคนพบศพคนแรก

ก่อนที่จะมาเจอศพเนี่ยสักช่วงค่ำ
ค่ำของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ
เขาได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขับวิ่งเข้าออกวิ่งเข้าออก
สักช่วงประมาณแบบโอ้โหจนถึงตอนเที่ยงของวันรุ่งขึ้นเลยนะ

ด้วยความที่ว่าคิดว่าเป็นวัยรุ่นขี่รถผ่านไปผ่านมาเที่ยวเล่น
อะไรแบบนี้เขาก็เลยไม่ได้เอกใจในตอนนั้นน่ะนะคะ
ทีนี้ก็เลยลองมาเดินสำรวจดูซิ
ว่าจุดที่มีมอเตอร์ไซค์ขี่เข้าขี่ออกมันมีอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าเจอรองเท้าของผู้ตายจอดอยู่

พอเดินสำรวจดูไปอีกถัดไปหน่อยถัดไปหน่อยจากที่แบบนี้ค่ะ
รองเท้าผู้ตายจากจุดที่แบบพบรองเท้าเนี่ย
ปรากฏว่าก็ไปเจอศพของเขา
โอ้โหเจ้าของบ่อตกปลาบอกว่าตอนนั้นแบบช็อกมาก

เพราะว่าสภาพศพอยู่ในลักษณะแบบนอนคว่ำ
แล้วก็มีร่องรอยถูกแทงที่บริเวณลำคอหลายแผลมาก
ก็เลยมีการประสานเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
ทีนี้เบื้องต้นตำรวจสพนิคมพัฒนาก็ได้มีการเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็เร่งคลี่คลายคดีให้เร็วที่สุด
เพราะว่าถือว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญให้คนในพื้นที่
ที่แบบโดยเฉพาะชาวไล่สวนยางพาราหรืออะไรแบบนี้เขาก็กลัวกัน